คุณผู้ชมคะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรายังคงเกาะติดอาการป่วยของร็อกเกอร์สาวพี่แหวนทิติมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยมะเร็งได้ลุกลามไปยังกระดูกแล้ว
ซึ่งได้โพสต์ภาพผลการเรียนของลูกสาวเพียงคนเดียว
สามารถคว้าเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทองจากคณะเศรษฐศาสตร์หลักสูตรนานาชาติจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
แล้วบอกว่านี่แหละคือกำลังใจที่สำคัญของคุณแม่

ล่าสุดนะคะทางคุณปุ๊กรุงเกษมสามีได้เปิดเผยความคืบหน้าอาการกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
แพทย์ยังต้องติดตามอาการของแหวนทิติมาแบบวันต่อวัน
โดยรวมยังถือว่าทรงตัวแต่จะมีบางวันที่เรียกได้ว่าอาการซุดมีไข้
ยังต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดและแพทย์สั่งงดเยี่ยมโดยเด็ดขาดเลยนะคะ
แต่ก็มีบางกรณีที่ตัวเองอนุญาตเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่แหวน

อย่างเช่นวันนี้ค่ะก็มีเพื่อนศิลปินสุดซีคุณตู่นันทิดา
ขอเข้ามาเยี่ยมตัวเองก็อนุญาตนะคะ
ส่วนเรื่องที่ลูกสาวคว้าเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมาฝากครอบครัวก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่สำคัญ
แต่ทั้งนี้ปุ๊กกรุงเกษมก็ยอมรับกับทีมข่าวแบบตรงไปตรงมา
ว่าภรรยาคงไปร่วมงานพระราชทานปริญญาบัตรลูกสาวในเดือนกันยายนไม่ไหว
แล้วก็แข็งแรงมากขึ้นถึงจะทำการรักษาในขั้นต่อไปได้ค่ะ
ซึ่งก็คาดว่าไม่น่าจะทันในเดือนกันยายนนี้สำหรับงานรับปริญญาของลูกสาวเพียงคนเดียว
แต่เชื่อว่านี่แหละค่ะที่พี่แหวนเห็นแบบนี้
นี่ก็เป็นกำลังใจที่สำคัญมากและเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับ
อกคนเป็นแม่คนหนึ่งแล้วเนาะใช่แต่ถ้าในสำหรับคนนอกอย่างเรา
พอเห็นผลการเรียนปุ๊บแล้วแบบ คือเก่งมาก ขนลุกเลยอะ เก่งมากจริง
ทุกตัวเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทองเลยยอดเยี่ยมมากค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่แหวนด้วยนะคะส่งกำลังใจไปแรงเลยแล้วกันนะ